กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเมาส์กันต่อเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วจริงๆ
รักรักข้ามฟากรักข้ามฝั่งข้ามสายอาชีพ
ข้ามทุกอย่างสิ ข้ามทุกอย่างจริงสำหรับนักบอลกับดารา
แต่อย่างเมซี่เจแล้วก็คุณเมพิชชนาธิ์เป็นกระแสฮือฮากันเลย
แต่จะบอกว่าคู่รักของนักกีฬากับดาราเนี่ยไม่ใช่มีแค่คู่นี้คู่เดียว
มาติดตามกันเลยมีคู่ไหนบ้างค่ะ
กลายเป็นกระแสฮือฮานะฮะชนิดที่บอกว่าน้ำตาลท่วมสนามราชมังคลากีฬาสถานจากช็อตที่นี่
เมพิชชนาธิดาราสาวสุดเซ็กซี่นะเช็ดเค้กที่เลอะบนใบหน้าให้กับเจชนาทิพย์

คุณเห็นชัดใช่ไหมคุณไปด้วยคุณไปภาคภาษาอังกฤษใช่ไหม
ฉันยืนอยู่ข้างหลังจังหวะที่เขาเอากระดาษทิชชู่ไปซับหน้าเลย
แล้วก็มีการโพสต์ลงในอินสตราแกรมค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าถึงเลอะก็รักอะ
ก็บอกเลยว่าคบกันเรียบร้อยแล้ว
นอกจากคู่แซ่บคู่นี้นะเมเจยังมีคู่รักดารากับนักฟุตบอลอีกหลายคู่ที่น่าสนใจ
หนีไม่พ้นของนี่เลยไม่ให้ดูว่าทำอะไรอยู่นะ
ให้ดูเขาเนี่ยเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันทร์ค่ะ

เห็นตองที่ไหนเห็นมะนาวที่นั่นไปทุกแมท

นี่ไงทั้งคู่ก็น่าจะซุ่มปลูกต้นรักกันมานานแล้ว
แต่ว่าช่วงหลังเริ่มเห็นทั้งสองคนมีรูปคู่กันมากขึ้น
ซึ่งก็เชื่อว่าตอนนี้ทั้งคู่น่าจะอยู่ในสถานะ
ที่เรียกว่าแฟนกันได้แล้วค่ะ

คุณเนยมาออกรายการเรานี่เขามีการโทรมาเตอร์ไพรส์ด้วยนะฮะ
ขออภัยด้วยช่วงปลายปีสองพันสิบสี่นะฮะ
ล่าสุดในช่วงที่สุธินันเข้ารับการผ่าตัด

ดูแลทั้งร่างกายทั้งหัวใจ
ถือว่าเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีเลย
ต่อกันที่คู่คู่นี้เขาเพิ่งคบกันไม่นานนะ
ก็หวานหยดจนมดครองโลกโซเชียลอยู่เหมือนกัน

อิจฉาทั่วบ้านทั่วเมืองอิจฉาทั้งผู้ชายอิจฉาทั้งผู้หญิง
คู่คบกันเปิดเผยเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนี่เองค่ะ
แล้วก็ช่วงหลังเห็นภาพสวีทของทั้งคู่มาตลอด
ชนิดที่เรียกว่าน้ำทะเลที่ไหนก็จืดกลายเป็นหวานไปเลย
เปลี่ยนรส ลอยกระทงลอยกระทงซัมมงซัมเมอร์หน้า คู่นี้เขาไม่ปิดเลยนะ
ทั้งในไทยทั้งต่างประเทศโอ้โห
แล้วคุณดูสิดูวิธีการแบบว่า ครูรักนักกีฬาไงคุณต้องฟิตแอนด์เฟิร์ม
เออ เออไม่รู้จะพูดอะไรจริง ขอให้ทุกคู่มีความสุขและกันไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนข้ามยังไงความรักไม่มีพรมแดนจริง มีความ
จริงนะคือความรักมันไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นคนแบบนี้จะต้องเข้ากันต้องอาชีพเหมือนกันอายุเท่ากันหน้าตาเหมือนกันไม่เกี่ยว
แล้วผู้ประกาศรักกับใครได้ดีอะ ณตอนนี้คุณมองไปที่ช่างภาพอยู่ใช่ไหม?